ช่วงนี้ได้เวลาของการอัปเดตสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดทุนกันแล้ว
วันนี้คุยกับสองท่านเช่นเคยนะคะในครอบครัวบัวหลวง
คุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
และคุณโดนพัฒน์เย็นชัยสิทธิ์ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

สวัสดีครับคุณมิ้นและก็ผู้ชมทางบ้านนะครับ
วันนี้นะครับเรามาอัปเดตเศรษฐกิจกันนะครับ
นะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูในภาพของตลาดหุ้นในช่วงหนึ่งปีนะครับ
ดัชนีเราต่ำสุดคือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ จุด
ขึ้นมาตรงนี้นะครับขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาถึง ยี่สิบห้า
ก็คือขึ้นไปสูงสุดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด จุดเนี่ยตอนช่วงเดือนสิงหาคม

คำถามหลายคนก็อยากรู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดลงมาแล้วเนี่ยมันจะลงต่อไหม
ซึ่งตอนที่มันลงที่ต่ำที่สุดนะครับในช่วงสัปดาห์นี้
นะครับ ก็คือลงไปเนี่ยนะครับ หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ นะครับ หรือว่าลงมาประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์

คราวนี้การดีดกลับตรงนี้บางคนบอกจะอยู่ต่อได้ไหม

แล้วลงไปช่วงสัปดาห์ต้นสัปดาห์เนี่ยคือ

อื่นๆนะครับก็จะเห็นว่าค่าเงินนะครับมีลักษณะของการอ่อนค่านะครับ
ประกอบกับน้ำมันมีการปรับตัวลง
ซึ่งโดยโดยส่วนใหญ่นะครับตลาดหุ้นต่างประเทศ
ก็เป็นลักษณะของการทรงและอ่อนตัว เหมือนกัน นะครับอืมครับ

ก็เอาประเด็นแรกก่อนที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
ระหว่างเงินบาทกับดอลลาร์นะครับ
ก็ต้องบอกว่าถ้ามองไปหกเดือนสิบสองเดือน
ระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐ
ใครจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่ากัน

ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย
ประธานเฟสก็พยายามที่จะให้ตลาดเข้าใจเสมอ
ว่าโอกาสของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐจะเกิดขึ้นนะ

ผมคิดว่าเรายังไม่ได้อยู่ในภาวะที่เรามีความจำเป็นรีบร้อนที่ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้แล้วเนี่ยผมมองว่าโอกาสที่เงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้น
เมื่อเทียบกับบาทในหกเดือนข้างหน้ามันมีความเป็นไปได้
ราะว่าตลาดในเอเชียเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเม็ดเงินเข้า ตลาดหุ้นเกาหลีใต้
เม็ดเงินเข้าตลาดหุ้นไต้หวันนะครับต่างชาติซื้อหุ้นไทย
เราอาจจะยังยังไม่เห็นอะไรมากนัก นะครับแต่ว่าภาพของตัวตลาดเอง
ก็ยังอยู่ในภาวะที่ผันผวน
ถ้ามาดูตัวเลขตัวเลขของการซื้อสุทธิของต่างชาตินะครับ
ในเดือนกันยายนเนี่ยนะครับผ่านมาประมาณครึ่งเดือนแล้ววันนี้
ตั้งแต่วันที่สิบสี่ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ซื้อสุทธิเป็นจำนวนเงิน หมื่นสองพัน ล้าน
ก็ยังถือว่าอยู่ในตัวเลข ตัวเลขที่ดี
ถ้าเทียบกับเดือนสิงหาคมนะครับทั้งเต็มเดือนก็คือ สามหมื่นสามพัน
ล้าน แล้วก็ช่วง สี่ เดือนเนี่ยก็คือซื้อติดต่อกันมานะครับ
แล้วก็ทั้งปีอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
ก็ถือว่ายังอยู่ในภาพที่เรายังเห็นการซื้อสะสม
แต่ในในขณะเดียวกันก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นลง
เหตุผลหนึ่งก็คือกองทุนเป็นผู้ขายสุทธินะครับถามนิดนึงครับพี่นิด
ถ้าเกิดกองทุนขายลักษณะแบบนี้มันมันผิดปกติไหม ถ้าเรามอง อ่า
โอ้โหช่วงนี้มีนักทุนถามเข้ามาเยอะมากนะครับ
นะครับเงินให้กับทั้งประชาชนและก็สถาบันต่าง
ฉะนั้นขึ้นอยู่กับในส่วนของฝั่งลูกค้าผู้เป็นเจ้าของเงิน
และลูกค้าเองเนี่ยบางทีประสงค์อยากจะขายทำกำไรแม้ว่า ครับ อ่า
Fund Manager หรือผู้จัดการกองทุนอาจจะไม่อยากขายก็ได้

พูดง่ายคือเป็นการไถ่ถอนหน่วยลงทุน

กำไรมา สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเทคกำไรก็ได้

จะเห็นว่าดัชนีมันขึ้นลงขึ้นลง
นะครับพันสองร้อย ขึ้นไปถึงพันหกร้อยขึ้นขึ้นลงลงตรงนี้นะครับแล้วประกอบกับถือมาแล้วเนี่ยอาจจะเริ่มมีกำไร เวียนหัว

ก็อาจจะเป็นการทำกำไรโดยการขายออกมา

ตั้งแต่ต้นปีจนถึงล่าสุดนะครับ
ในช่วงของใกล้ต้นเดือนของกันยายนเนี่ย
ปรากฏว่าเป็นยอดเน็ตขายสุทธิ
เราต้องมองย้อนกลับไปเหมือนกันนะครับว่าคนที่ลงทุนมาสามปีห้าปีเนี่ยครับ
จริงถ้านึกออกนะฮะพันสองร้อยปีหนึ่งสองขึ้นหนึ่งสามลงหนึ่งสี่ขึ้นหนึ่งห้าลงหนึ่งหกขึ้น
เพราะฉะนั้นแน่นอนครับก็ต้องมีการขายแบบนี้เป็นเรื่องปกติ
การซื้อสุทธิมันต้องมีแน่นอนเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็คือจะต้อง ลดหย่อน ภาษี ใช่ โอ้ต้องเอาไปหักภาษีใช่ ไหม
ถ้าบอกว่าโอ้ไม่หักภาษีอันนี้ผมว่ามันเราทิ้งโอกาส
เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าตลาดปรับตัวลงมายิ่งดีเท่าไหร่เนี่ย
อย่าลืมว่าท่านถ้าซื้อนะครับด้วยเพื่อผลประโยชน์ภาษี
เนี่ยเราซื้อได้ต่ำกว่าคนในตลาดหุ้นซื้อเนี่ย
คุณได้ discount อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ ตอนนี้เนี่ยนักลงทุนส่วนหนึ่งนะฮะ
แล้วอาจจะมีหุ้นติดพอร์ตไป อันนี้นี่
อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากหน่อยแต่ว่าแน่นอนครับเราก็ต้องหาวิธีว่าเราจะต้องทำยังไงจะ
บางคนบอกเอ๊ะถ้าเกิดมีหุ้นเยอะๆผมควรจะขายออกไหม หรือควรจะลดสัดส่วนหรือยังคงถือต่อไปอืมครับ
อันนี้เป็นปัญหาที่คลาสสิกที่หลายคน โอ้โหเรียกว่า
เรียกว่าตลอดที่ผมทำงานมาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่อันนี้ธรรมดามากนะครับ
เราให้ข้อคิดเห็นไว้อย่างนี้แล้วกัน นะครับ ถ้าเรามีหุ้นอยู่ในพอร์ตเนี่ยเยอะแล้วตลาดปรับตัวลงนะครับ
ยังไงถ้าเราคิดว่าตัวเราเองเราไม่กล้าขาย นะครับเพราะว่าหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยมันดี
หรือว่าสำหรับการช็อตหรือว่าการให้คนไปขายเนี่ยนะฮะ
ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะให้บริษัทหลักทรัพย์เนี่ยครับทำสัญญาไว้ โดยที่จะได้ดอกเบี้ย
จากการที่มีคนมายืม มีคนมายืมนะครับไม่ต้องกลัวว่าหุ้นเราจะหาย ใช่
ฉะนั้นนอกเหนือจากตรงนี้แล้วเราจะได้เรื่องอัตราผลตอบแทน

แล้วยังแล้วเงินปันผลละหายไหม

หุ้นที่เราถูกยืมไปนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่ถือปันผล

แล้วนอกจากนี้ยังไม่มีข้อจำกัดเรื่องของการขาย
วันหนึ่งหุ้นขึ้นมาแล้วอยากจะขายเมื่อไหร่ก็ได้
นะครับซึ่งอันนี้เป็นถือว่าเป็นธุรกรรมที่สามารถเพิ่มผลตอบแทน
ในกรณีที่เราอยากจะถือหุ้นตัวนั้นไว้ไม่ขาย

เป็น โอกาสเพิ่มนะครับ ที่ไม่ได้เสียประโยชน์อะไร อืม ใช่
ลองปรึกษาทางทีมงานของเราได้นะครับ

นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจบเท่านี้นะครับ

ขอบคุณคุณชัยพรกับคุณโดนพัฒน์ด้วยนะคะ